ติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีการพบศพของนักศึกษานุ่มปี
สองนะครับพบเป็นศพเนี่ยถูกหมกไว้ที่ป่ากกนะครับ
ลักษณะคือถูกปาดคอและข้อมือถูกกรีด
ตอนเจ้าหน้าที่ไปพบคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสองวันนะครับ

ว่าเป็นการฆ่าอำพรางหมกศพหรือเปล่า
แต่ว่าก็มีข้อมูลที่ตำรวจไปพบ
ว่านักศึกษารายนี้มีการไปซื้อมีดมาด้วย
หรือจะเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่า
คดีนี้ตำรวจต้องคลี่คลายให้ได้นะครับ
จากที่เมื่อวานนี้นะฮะมีชาวบ้านไปพบศพของนาย
สรยุทธ์พิมมณีวันอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์วลัยอลงกร
สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรมชั้นปีที่สอง
คือถูกของมีคมปาดคอ
ถูกของมีคมกรีดที่ข้อมือ
แล้วก็ศพถูกหมกไว้ที่ป่ากกริมถนน

เชื่อมต่อถนนรังสิตปฐุมธานี
ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าสภาพศพถูกของมีคมปาดบริเวณลำคอ
ลักษณะเฉือนหลายครั้งจนเป็นแผลลึก
แล้วก็ข้อมือมีรอยกรีดตรงข้อมือขวา
ในตัวผู้ตายนะครับก็พบเงินสดสามร้อยสิบสี่บาท

กระสอบหนึ่งใบใส่ท่อนเหล็กต่อขาตั้ง

แล้วก็ตัวกระสอบก็มีคราบเลือดนะครับ
แล้วก็ยังพบมีดปอกผลไม้ปลายแหลมหนึ่งเล่ม

เป็นของมีคมที่ถูกใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ตอนเจ้าหน้าที่มาพบศพก็คาดว่า
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ

ก็พบข้อมูลที่ว่าวันที่ สิบสาม มีนาคม
คือผู้ตายกับเพื่อนอีกคนนึงนะฮะได้เข้าไปซื้อมีด
ในช่วงเวลาสักประมาณ สิบแปด นาฬิกานะครับ
หลังจากนี้ตำรวจเนี่ยจะต้องเรียกตัวของเพื่อนผู้ตายเนี่ย
มาสอบปากคำมาสักถามเพิ่มเติม
ถึงกรณีการที่ไปซื้อมีดมาด้วยกัน
ซื้อมาแล้วก็ต้องตรวจสอบนะฮะว่าไอ้มีดที่ไปซื้อเนี่ย
มันใช่มีดเดียวกับที่เจอข้างศพหรือไม่
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับทั้งเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์
ความขัดแย้งเรื่องของการพนัน
คาดว่าอาจจะมีพฤติกรรมการเล่นการพนันออนไลน์
ประเด็นเรื่องของปัญหาทะเลาะวิวาส
และอีกหนึ่งประเด็นคือปัญหาเรื่องยาเสพติด
ส่วนนี้ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจต้องไปขอดู

ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม มีนาคม
ที่พบว่าผู้ตายกับเพื่อนเข้าไปซื้อของ
แล้วก็ที่สำคัญคือเข้าไปซื้อมีด
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายมานิตพิมมณีวัน
พร้อมด้วยนางทัศนีพิมมณีวัน
พ่อและแม่ของผู้ตายเดินทางมาที่จุดพบศพ

เพื่อมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของลูกชายนะครับ
โดยใช้เครื่องเส้นไหว้เช่นข้าวปลาอาหาร
ขนมหวานแล้วก็มาจุดทูบ
เพื่อเชิญดวงวิญญาณให้ลูกกลับบ้านนะครับ

อยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นการก่อเหตุที่โหดร้ายมาก
ลูกชายยังเป็นเด็กอยู่อาวุธก็ไม่มี

ที่ผ่านมาลูกชายก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก่อนที่ลูกชายจะเสียยังบอกแม่กับพ่อ
บอกว่าจะขอกลับบ้านสามทุ่ม
คือลูกชายได้ออกไปนอกบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วบอกพ่อแม่บอกว่าจะไปทำรายงานกับเพื่อน
ขออนุญาตออกไปจากบ้านแล้วบอกว่าเวลาสักประมาณสามทุ่มนะครับจะกลับ
ทีนี้สามทุ่มติดต่อมาอีกครั้ง
บอกว่าจะขอกลับบ้านสี่ทุ่ม
นี่คือคำพูดสุดท้ายที่ลูกชายโทรมาคุยกับพ่อแม่นะครับ
ยังเด็กทำกับเขาได้ขนาดเนี้ย ไม่มีอาวุธด้วย เขาก็ตัวเปล่าๆคนร้ายต้องมีอาวุธใช่ไหม ที่เขามาเสียชีวิตตรงนี้เขามาหาใครยังไงเราเราพอทราบไหม ไม่ไม่ ทราบเลยครับ ไม่รู้เลย ไม่ ทราบเลยว่า เพราะเขาไม่เคยที่จะไม่กลับบ้านเลย เพราะว่าก่อนที่เขาจะเสียเขาโทรไปบอกแม่เขา สามทุ่มว่าเขาจะกลับ
พ่อแม่ก็เปิดเผยถึงชีวิตประจำวันของลูกชายนะ
โดยบอกว่าปกติลูกจะไปเรียนนะครับแล้วก็ทำงานไปด้วย
จันทร์ถึงศุกร์ลูกจะทำงานเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
บริษัทแห่งหนึ่งย่านคลองสามนะครับ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนะฮะ
ซึ่งพ่อแม่ก็บอกว่าเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวลูกชาย
เพราะทำงานด้วยเรียนด้วยนะครับ
แล้วก็เด็กลูกชายเนี่ยเป็นเด็กดีไม่ก้าวร้าวนะครับ

เขาก็มีข้อมูลล่าสุดออกมาเหมือนกันว่า
ผู้เสียชีวิตคือจริงแล้วไม่ได้ไปเรียนมาสี่เดือนแล้ว
โดยที่พ่อแม่ไม่รู้นะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางตำรวจนะฮะ
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าสอบสวนเพื่อน
เพื่อนบอกว่าผู้ชายคนนี้คือไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่มีแฟน
มีแต่เพื่อนร่วมงานที่ทำงานย่านคลองสามคลองหลวง
ซึ่งเป็นร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ
ข้อมูลนี้ตำรวจก็ต้องนำมาพิสูจน์กันนะครับ
ด้านของอาของผู้เสียชีวิตคือนางอินทิราพิมมณีวัน
ก็เปิดเผยบอกว่าเรื่องที่คาดว่าหลานชายเนี่ย

คือทางครอบครัวและทางอาเนี่ยไม่คิดแบบนั้นนะครับ
เพราะขนาดมอเตอร์ไซค์หลานยังไม่กล้าขี่เลย
คือเขาจะเป็นคนค่อนข้างจะกลัวนู่นกลัวนี่นะครับ
แล้วทีนี้เขาจะไม่กลัวเลยเหรอในการที่ปาดคอตัวเอง

อาบอกเป็นไปไม่ได้เพราะหลานคงกลัวเรื่องพวกนี้นะครับ
ตอนนี้อาก็รู้สึกเสียใจและรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่คิดว่าหลานจะมีจุดจบแบบนี้นะฮะ
ส่วนประเด็นที่หลานไปซื้อมีดมาเองนั้นนะครับ
ทีนี้อาก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำอะไร
แต่ถ้าคิดว่าซื้อมีดมาเพื่อทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตาย
อาบอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนเขาไม่ใจถึงขนาดนี้อาบอกนะฮะ
หรือไม่ก็อาจจะเอามีดมาไว้เพื่อป้องกันตัวเอง
เพราะกลับบ้านดึกทุกวันและไม่มีใครมาคอยส่งคอยรับ
ซึ่งจากนิสัยของหลานมั่นใจเลยว่าหลานไม่ฆ่าตัวเองนะครับ
ฆ่าตัวตายและหลานไม่เที่ยวไม่กินเหล้าไม่สูบบุรี
จะไปไหนก็ขออนุญาตกับพ่อแม่ตลอดนะครับ
ซึ่งถ้ามีคนฆ่าหลานอาบอกแบบนี้ว่าคนที่ทำกับหลานเนี่ย
มันจิตใจโหดร้ายมากผิดมนุษย์มากนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีพันธ์ตำรวจเอกอภิชาติทองแพร
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
ก็ยืนยันนะครับว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการที่จะต้องคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็ว
โดยได้ส่งชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่
พร้อมได้เชิญเพื่อนผู้ตายมาสอบปากคำแล้ว
แต่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้
แล้วก็เพื่อนผู้ตายยังให้รายละเอียดได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
เรื่องต้นยังไม่สรุปประเด็นการเสียชีวิต
ว่าคือการฆาตกรรมหรือว่าการฆ่าตัวตาย
คาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็ววันนี้นะครับ
ส่วนข้อมูลเชิงลึกยังไม่สามารถเปิดเผยได้ทั้งหมด
เกรงจะกระทบต่อรูปคดีนะครับ
ขณะที่อาจารย์และก็เพื่อนของผู้เสียชีวิต

พยายามติดต่อผู้เสียชีวิตมาตลอดทั้งเทอมเลย
เพราะขาดเรียนบ่อยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสาม
ไม่มีใครสามารถติดต่อผู้ตายได้เลย
แม้กระทั่งเพื่อนที่ทำงานในกลุ่มด้วยกัน
ส่วนลักษณะนิสัยของผู้ตายเป็นคนเงียบ
ส่วนการเรียนที่ผ่านมาก็พอใช้ได้
ก็จะมีการที่ไม่เข้าเรียนมาแล้วสี่เดือนนี่แหละนะครับ
นี่เป็นข้อมูลที่พ่อแม่ก็เพิ่งจะได้รับทราบ

ต้องรอการคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็ว
นะครับ ค่ะคดีนี้น่าสนใจทีมข่าวเราเกาะติดแน่นอนนะคะ